มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อตีสองที่ผ่านมาค่ะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
มีนักศึกษาสาวสองคนอยู่ปีสองอายุยี่สิบได้นะคะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มามากันสองคน
กลับจากงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนกำลังจะกลับบ้าน

พุ่งมาชนท้ายรถจักรยานยนต์
เขาก็โอ้โหกระเด็นกันกระแทกพื้น
แล้วรถกระบะก็ยังขับนู้นเลยไปอีกสองกิโลนะกว่าจะจอดอะ
สุดท้ายตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถกระบะให้เป่าอะ

ใช่นี่ไงเมาแล้วขับนี่ไง

คนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยต้องมาถูกชนแล้วก็เสียชีวิตสองคน
ตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งนะคะ
ว่ารถจักรยานยนต์ถูกรถกระบะเฉียวชน
จนมีผู้เสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนโรจนะ
่งหน้าเข้าตัวเมืองบนสะพานต่างระดับพระนครศรียุธยา
ผู้เสียชีวิตสองคนเป็นนักศึกษาอยู่ปีสองทั้งคู่
นางสาวธิดารัฐรัตนวงอายุยี่สิบปีคนนี้เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
และนางสาวชนะการผู้เขียวอายุยี่สิบปีคนนี้เป็นคนซ้อนค่ะ

เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์หันตราปีสองคณะศิลปศาสตร์
รถกระบะที่ชนเนี่ยนะคะพุ่งไปนู่นอีกสองกิโลค่ะ
แล้วก็ไปหยุดนะคะเป็นกระบะสีดำ
หน้ารถก็มีรอยยุบเลยไฟหน้าแตกนะคะ

คนขับชื่อว่านายเสกสรรมูลม่อมอายุ
โอ้โห ช่วงเกิดเหตุยังเมาอยู่เลยค่ะ
ยังพูดจาวกไปวนมาอยู่เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ให้เป่าวัดแอลกอฮอล์นะคะ

เขาห้ามเกินห้าสิบนี่เกินมาตั้งร้อยหนึ่ง
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุ
นักศึกษาสาวทั้งสองคนไปดื่มกินกันที่สถานบันเทิง

เขาไปฉลองงานวันเกิดเพื่อน
ทั้งคู่ก็พากันซ้อนรถจักรยานยนต์กลับที่พัก
จังหวะนั้นก็ขี่รถอยู่กลางสะพานต่างระดับนะคะ
กระบะพุ่งมาชนท้ายเลยนะคะ

ทั้งคู่เนี่ยกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางนี่

จักรยานยนต์นี่ไกลกระเด็นไปยี่สิบเมตรนะ
รถกระบะก็ขับเลยไปกว่าจะไปหยุดโน่นอีกสองกิโลค่ะ
ผมไม่รู้ว่าชนเลยนะ ผมว่าแบบ อืมไม่รู้ว่าชนด้วย ไม่รู้ว่าชนด้วยเหรอ?

รถหยุดอะผมก็จอดตรงนั้น เลย อ้าว งั้นหมายความรถคุณมาเร็วมากดิถูกไหม กิโลรวมสองกิโลนะ
ที่คุณจอดนี่เพราะอะไรเพราะน้ำแตกหรือเปล่า

เบรกไม่อยู่ครับ ได้เบรกไม่อยู่เลยเหรอโอ้โหแล้วชนตรงไหนเขาเรารู้ไหมเนี่ย
ผมว่าน่าจะตรงประมาณสะพานนะครับ

ตอนหลังบอกว่าพอชนปุ๊บไปแล้วเบรกไม่อยู่
กว่าจะไปจอดอีกทีคืออีกสองกิโลไปต่ออีกสองกิโล
เขาบอกเขาก็ตั้งใจชิดซ้ายอยู่แล้ว
แต่โอ้โห ระยะเบรกไกลเหลือเกิน
น่ะสิถ้าคุณระยะเบรกไกลขนาดนั้นคุณขับมาเร็วขนาดไหนอะ

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราไปคุยกับทางครอบครัวของนักศึกษาที่เสียชีวิตนะคะ
แน่นอนค่ะก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนเกิดเหตุลูกสาวโทรศัพท์ไปบอกว่าจะไปงานวันเกิดเพื่อน
แต่หลังจากนั้นเพื่อนโทรศัพท์กลับไปบอกว่า
ลูกสาวถูกรถชนเสียชีวิตนะคะ
คุยโทรศัพท์อยู่กับแม่อยู่ว่าจะบอกว่าจะไป งานวันเกิดของเพื่อน
ทีนี้ก็แม่ก็อนุญาตเออไปเป็นเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนสนิทกัน
ทีนี้ก็พอไป แล้วก็พอขากลับมาก็ได้ยินเพื่อน

เขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ เขาเสียชีวิตแล้ว

ก็ แบบมันบอกไม่ถูกอะมัน มันอ่อนไปหมดเลยอะ ครับ
เหมือนกับช็อกไปเลยอะ ตอนนั้นนะ
ศพของนางสาวธิดารัตน์รัตนวงศ์
นักศึกษาที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดชายภูมินะคะ
ส่วนนางสาวชนาการผู้เขียวเพื่อนนักศึกษาที่ซ้อนท้ายมาและเสียชีวิตด้วยกันญาตินำศ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสิงห์บุรี
ส่วนนายเสกสรรมุนม่อมคนขับรถกระบะค่ะ
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สพพระนครศรียุธยา
ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพราะต้องรอผลชนสูตรศพนะคะ
แต่ตำรวจยืนยันว่าดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอน
ที่แน่ก็หนึ่งเรื่องแล้วแหละก็คือเมาแล้วขับนะคะ